เรื่องเตือนภัยนะเวลาที่ไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยคือต้องระวังมิดเลย
มิจฉาชีพมันจะมาแบบประชิดตัวแล้วก็มาแบบหลายรูปแบบ
นี่ที่สเปนค่ะคนที่เขาไปเจอเหตุการณ์นี้คือคุณพอลพัทรพลแล้วก็ภรรยา
ไปเที่ยวกันไงจะหาเหรียญห้ายูโรคนร้ายมาประชิดตัว
มันล้วงเอาไปเลย คิดว่าจะไม่ได้คืนแล้วแน่นอนใช่ไหม อุ้ย
ถูกอยู่แล้วไม่ได้คืนหรอกลองฟังคุณพอค่ะ
สวัสดีครับ นี่คือวันที่สองนะครับของพอลและปอนนะครับ ในมาดริดสเปนครับผม ห้าร้อย เมตรให้หลังเราก็เดิน
ทางมาถึง Royal Palace of Madrid ครับ นี่ เดี๋ยวไปดูข้างในกัน ถ้าคุณดูถึงตรงนี้ต้องบอกว่าคุณโชคดีมาก

เพราะว่าเมื่อวานนี้เราไม่ได้เข้าไปที่พาเลสนะ
แต่ว่าเราโดนล้วงกระเป๋า ยังหัวเราะ ได้ ยังหัวเราะได้อัดคลิปค่ะ คุณพอลกับคุณฟอนเล่าเหตุการณ์ให้ฟังจริงคลิปแบบค่อนข้างยาวนะเอาสรุปให้ฟังแล้ว กันคุณผู้ชมคือที่บอกว่าโดนล้วงกระเป๋าเพราะอะไร คือ มิจฉาชีพเป็นผู้หญิง ค่ะ เข้ามาเหมือน กับจะมาขาย ดอกไม้ กับเอ่อยังหัวเราะ ได้ สวัสดีครับ นี่คือวันที่สองของพอและ ปอน นะครับ ใน มาดริด สเปน ครับผม เรามาถึงเมื่อ วาน นะครับแต่ เมื่อวาน แบบอาจจะง่วงๆหน่อยนะครับ
จะให้ไปทำพิธีขอพรด้านในสถานที่ท่องเที่ยว

ก็เลยหยิบกระเป๋าตังค์ออกมาจะหาไง
หาเหรียญห้ายูโรไอ้จังหวะนั้นแหละ
คนร้ายช่วยเลือกอ๋อมาเดี๋ยวช่วยเลือกว่าอันไหนเหรียญห้าเหรียญสิบยูโร

พอได้เหรียญห้ายูโรปั๊บเก็บกระเป๋าตังค์
แล้วตอนที่กำลังจะเข้าไปด้านใน
ตำรวจนอกเครื่องแบบสเปนปลี่มาไปชิดตัวเลยนะ
บอกให้คุณดูกระเป๋าเงินก่อนเลย

จนตำรวจอธิบายให้ฟังว่าคุณโดนล้วงกระเป๋าแล้ว
แล้วพอเปิดดูเฮ้ยเงินหายไปจริงอะ
แล้วตำรวจบอกว่าตอนนี้นะมิจฉาชีพที่เมื่อกี้มาหลอก

ให้ไปทำเอกสารที่โรงพักเลยเดี๋ยวดูช่วงนี้กันหน่อยค่ะ

อยู่ครบเพราะเมื่อกี้เรารู้สึกว่าตาเรามองกระเป๋าอยู่

เนี่ยตรงนี้นะ ที่มีแบงค์ทั้งหมดเนี่ยนะคะ

ตำรวจอธิบายว่า คุณเนี่ยต้องไปโรงพักกับเรา

ตำรวจผู้ชายเขาก็เดินเข้ามาพร้อมเงินในมือ

ตกลงได้คืนคุณผู้ชม สี่ร้อยห้าสิบ ยูโร
เงินไทยก็ประมาณหนึ่งหมื่นหกพันบาทค่ะ

แบบอุ๊ยมันไวมากตอนแรกตามองกระเป๋าอยู่ใช่ไหมพวกนี้
เขาใช้จังหวะแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
หรือจะมีจุดแค่นิดเดียวที่จะเบี่ยงความสนใจ

ดังนั้นระมัดระวังนะคะเวลาที่ไปต่างประเทศ
เขาจะบอกเลยว่าให้พยายามสะพายกระเป๋าด้านหน้า
แล้วก็พักเขาเรียกว่าพกเงินกระจายหลายจุด

เพราะถ้าเกิดว่ามันเอาไปนี่มันเอาหมดเลยจริงนะคะ
นี่ขนาดยืนอยู่ทั้งสองคนนะยังโดนล้วงไปต่อหน้าต่อตาได้เลย
โอ้โหตำรวจมัดริดนี่เก่งจริง บาง
บางคนที่เขาจะไปต่างประเทศเขาไปเสิร์ชเลยนะ
ว่าคุณไปประเทศนี้คุณต้องป้องกันวิชาชีพแบบไหน ใช่
หลายรูปแบบ เพื่อนผู้ชายเคยเจอคือไปถึงผู้หญิงมันเปิดให้ดูแบบนี้เลยนะ
จังหวะเปิดให้ดูให้เห็นเปลือย
แล้วอีกคนนึงแบบเอากระเป๋าไปมันใช้วิธีการขนาดนั้นเลย
ไหนอะ ไม่ไม่จะได้ระวังตัวไว้ อยากไป